เจ็ดนาฬิกายี่สิบสี่นาทีรับชมข่าวกันต่อ
คุณผู้ชมเขาว่ากันว่าคนเราจะเจริญรุ่งเรืองได้เนี่ย
ต้องไม่ลืมพระคุณของคนที่มีบุญคุณกับเรา
กระตันยูด้วยกับคุณพ่อคุณแม่ด้วย
เบรกนี้พี่ขอแบบข่าวดี
เจริญหูเจริญตาเจริญใจต้อนรับวันแม่หน่อยได้ไหม
ได้เลยจัดให้เรื่องนี้ก่อนนะฮะ
เจ้าของสวนส้มโอและฟาร์มไก่เขาก็ทำมาหากินในสิงห์บุรี
จนตัวเองแบบมีเงินมีทองมีกินขึ้นมา
แต่เขาไม่ลืมที่จะสำนึกรักแผ่นดินเกิดตัวเอง
ก็เลยเอาข้าวของไปตะเวนแจกจ่ายให้กับชาวบ้าน
รวมทั้งผู้เท่าผู้แก่เป็นการตอบแทนผู้มีพระคุณ

เพราะคนในพื้นที่ถือว่าเป็นคนมีบุญคุณไง
เพราะเขาผลิตอะไรมาเขาขายในจังหวัดใช่ไหม
และคนในจังหวัดก็คือเป็นคนที่มีบุญคุณกับเขา

ถูกต้องเลยนะครับนี่ฮะคนใจดีสำนึกรักบ้านเกิด
หน้าตาเป็นแบบนี้คุณป้าคนนี้แหละ
นี่โอ้โหเนี่ยฮะเห็นไหมบรรทุกอะไรไป

เฮ้ยเอาแต่ของแพงมาทั้งเลยนะ
น้ำมันพืชไข่ไก่ตอนนี้แพงมาก
แล้วมันจำเป็นกับการดำรงชีพ

คุณป้าสุรีผู้คำอายุห้าสิบเก้าแล้ว
เห็นแบบนี้เป็นเจ้าของสวนส้มโอนะครับ

อยู่ในตำบลพักทันอำเภอบางรจันทร์จังหวัดสิงห์บุรี
เธอเนี่ยยึดอาชีพทำสวนส้มโอพันทัพทิมสยาม
แล้วก็เปิดฟาร์มไก่มานานหลายปีแล้ว
จนตอนนี้เขาใช้คำว่าตอนนี้ฐานะที่บ้านพอมีพอกิน
พอมีพอใช้ก็เลยอยากจะแบ่งปันความสุขความช่วยเหลือ
ให้กับคนในชุมชนครับในบ้านเกิดตัวเอง
ก็เลยนี่พาครอบครัวเอาสิ่งของ
อย่างที่พี่เบิร์ตบอกของทุกอย่างมีประโยชน์ทั้งนั้นเลย

ข้าวสารอาหารแห้งรวมถึงอาหารสดนี่ไปเจอผู้เท่าผู้แก่ก็แจกเข้าไปนะครับ
ผู้ป่วยติดเตียงผู้พิการเขาแจกหมดเลยหลายหมู่บ้านเลย
เสร็จแล้วเนี่ยคุณผู้ชมเขาบอกว่าเขาทำแบบนี้เดือนละครั้งนะครับ
ที่ผ่านมาทำตลอดมาสามปีแล้วนะ ทำสามปีแล้วเดือนละครั้ง
ตั้งแต่เกิดวิกฤตโควิดเห็นเลยว่าทุกคนเขาลำบาก
แล้วทำไปถามว่าป้าได้อะไรป้าได้ความสุขใจ

สุขใจมากเลยแล้วโดยเฉพาะวันแม่
แล้ววันแม่ก็เป็นวันเกิดของลูกสาวตัวเองด้วย
เมื่อวานนี้ก็เลยตะเวนตะเวนไปแจกกันแบบนี้
คุณป้าสุรีบอกว่าหลังจากข่าวนี้เผยแพร่ไป
อยากทำให้คนที่มีใจบุญเนี่ยจำนวนไม่น้อยเลยนะคุณผู้ชม
พอข่าวนี้ออกไปคนที่ใจบุญไม่น้อยนะ
ร่วมบริจาคสมทบทุนมากับป้า
ให้ของกินของใช้ให้เงินสดป้าและให้ป้าเนี่ยเป็นสะพานบุญอะ
เอาไปแจกต่อให้กับผู้เท่าผู้แก่และคนในพื้นที่
อันนี้เราขอยกมือเลยนะอนุโมทนาบุญเลยนะฮะ
กับคุณป้าสุรีนะครับที่แบบว่าตัวเองมีแล้ว
ก็แบ่งปันต่อแบบนี้นะครับ ดีจังเลย ค่ะ อนุ
โมทนาบุญด้วยนะคะ ครับ